ประเด็นการเมืองมาแล้วนะคะ นายกรัฐมนตรีก็ยืนยันว่าจะอยู่รับฟังการอภิปราย
ญัตติด่วนประเด็นถวายสัตย์ปฏิญาณในวันพรุ่งนี้ให้นานที่สุดค่ะ
ยืนยันบอกว่าตอนนี้ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นแล้วนะคะ เพราะว่าเลยเวลานั้นมานานแล้ว
ติดตามเรื่องนี้กับความเคลื่อนไหวการเมืองอื่นๆกันเลยค่ะ การอภิปรายประเด็นถวายสัตย์ปฏิญาณไม่ครบถ้วนตาม
ธรรมนูลและไม่แจ้งที่มาของรายได้ที่จะนำมาใช้กับนโยบายของรัฐบาลในวันพรุ่งนี้
ผลเอกประยุทธ์จันโอชายืนยันมีความพร้อมเสมอไม่รู้สึกตื่นเต้น
โดยฝ่ายกฎหมายได้เตรียมข้อมูลและฟังแนวทางจากอดีตคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญว่า
มุ่งหมายและวัตถุประสงค์ของแต่ละประเด็นเป็นอย่างไร
ที่สำคัญคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญก็มีผลในส่วนนี้ด้วยขอให้ฟังกันบ้าง
สามารถดำเนินการได้ผมก็จะไปตอบเขาไปรับฟัง ความคิดเห็นเป็นประโยชน์ของเขานะครับ ไม่ไม่มีตื่นเต้นอะไรสักอย่างนะเพราะมันมันเลยเวลาเกินขั้นตอนที่ผมจะตื่นเต้นทุกเรื่องแล้ว ขณะที่
พักร่วมฝ่ายค้านเตรียมความพร้อมในการอภิปรายโดยได้ปรับลดจำนวนผู้อภิปรายลงเหลือเพียงสิบห้าคน
ซึ่งในประเด็นการถวายสัตว์ปฏิญาณผู้อภิปรายหลักนำโดยนายปิยบุตรแสงกนกกุล
เลขาธิการพรรคอนาคตใหม่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย
และนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาหัวหน้าพรรคประชาชาติพร้อมแบ่งเวลาให้กับพรรคไทยศรีวิไลอภิปรายเป็นเวลาสิบนาที
ส่วนประเด็นการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาที่ไม่ชี้แจงแหล่งที่มาของงบประมาณ
จะนำทีมโดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วจากพรรคเพื่อไทย ท่านคงจะ มาชี้แจงนะครับต่อประเด็นด้วยตัวเองในฐานะที่ท่านเป็นผู้นำ ในการถวายสัตย์ไม่ครบถ้วน

ของฝ่ายค้านด้วยตัวเองแต่นายกรัฐมนตรี
นะครับท่าน กล้าที่จะพูดความจริงนะครับ
คิดว่าทุกอย่างก็จะมีทางออกมันเองนะครับ
ส่วนประเด็นร้อนกรณีเกี่ยวพันธดียาเสพติด
และการตรวจสอบวุฒิการศึกษาของร้อยเอกธรรมนัฐพรหมเผ่า
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ที่ประชุมคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบราม

มีมติตั้งคณะอนุกรรมการตรวจสอบคุณสมบัติของร้อยเอกธรรมนัส

หนึ่งตรวจสอบกรณีเกี่ยวพันธดียาเสพติด
และถูกจับกลุ่มที่ประเทศออสเตรเลีย
อีกชุดหนึ่งตรวจสอบวุฒิการศึกษาปริญญาเอกที่เป็นปัญหา
ภายใต้กรอบการทำงาน สามสิบ วัน
เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานให้ชัดเจน
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ยืนยัน
ว่าการทำงานของคณะกรรมธิการไม่มีปาหี่
ทำงานเต็มที่ไม่เกรงกลัวใคร

หลังลงพื้นที่ปฏิบัติราชการต่อเนื่องมาหลายวัน
เช้าวันนี้ไข้ขึ้นสูงถึงขั้นต้องลาประชุมคอลโลมอ
เหตุเพราะหมอให้แอดมิตรที่โรงพยาบาลกรุงเทพ
ยืนยันทำงานหนักพักผ่อนน้อยไม่ใช่หลบกระแสการเมือง
ก่อนที่จะฟิตขอออกจากโรงพยาบาล
แม้ผลเลือดจะติดเชื้อที่คุณกุญย่า
ยืนยันร่างกายยังสามารถทำงานได้
ส่วนการประชุมสภานัดสำคัญในวันพรุ่งนี้
หากโดนฝ่ายค้านอภิปรายก็พร้อมที่จะลุกขึ้นชี้แจง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน